เมื่อสักครู่นี้เห็นอดีตนายกยิ่งลักษณ์ถือดอกกุหลาบนะครับ

บรรยากาศนั้นคงจะไม่ค่อยคึกคัก
จะซบเซาซะด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นพิษต่อเนื่องจากเศรษฐกิจโลก
แล้วก็เศรษฐกิจไทยที่ยังฟื้นตัวแบบเปราะบาง
แต่อย่างไรก็ตามครับพอเขาไปดูเรื่องของคาดการณ์เม็ดเงิน
คู่รักในปีนี้เชื่อว่าจะต้องใช้เงินจ่ายมากยิ่งขึ้น
และสูงสุดเป็นประวัติการไม่ใช่ว่าจะซื้อเยอะขึ้นนะครับ
แต่ว่าราคาสินค้านั้นราคาปรับเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ
ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ประเมินว่าช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ปีนี้
จะมีเม็ดเงินสะพัดสูงสุดเป็นประวัติการที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดหกหนึ่ง เมื่อเทียบกันกับปีก่อน
ตามราคาสินค้าที่ปรับเพิ่มขึ้นครับ
โดยคู่รักที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
มีค่าใช้จ่ายเฉลี่ย เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อคน
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า บาท
ส่วนอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี
ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพันหกสิบสี่ บาท
จะเพิ่มขึ้น หกร้อยสิบเจ็ด บาท
โดยค่าใช้จ่ายเฉลี่ยนั้นจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาทต่อคนนะครับ
เพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีค่าใช้จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด บาท
ส่วนเรื่องของความคาดหวังจากคู่รักในวันวาเลนไทน์
นั้นก็พบว่าส่วนใหญ่ต้องการดอกไม้ร้อยละ หกสิบหกจุดสอง
รองลงมานะครับเป็นของขวัญร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสาม
ส่วนร้อยละ แปดจุดห้า นั้นนะครับคุณผู้ชมก็
ต้องการมีเพศสัมพันธ์ในวันวาเลนไทน์นะครับ
นอกนั้นก็จะเป็นความต้องการอยากจะได้การ์ดแล้วก็อื่นๆอีกประมาณเกือบๆ

ด้านผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
นายธนวัฒน์พลวิชัยนะครับบอกว่า
ประเมินดูแล้ววันวาเลนไทน์ปีนี้น่าจะคึกคักมากขึ้น
จากปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังคงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด
เพราะมีความคาดหวังว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะดีขึ้น
จากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ
ในขณะที่ภาคธุรกิจนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท
มิสลิลลี่ฟลาเวอร์นายเรวัตจินดาพลก็ประเมินแล้ว
บอกว่าปีนี้ธุรกิจการจัดส่งดอกไม้ในวันวาเลนไทน์
มูลค่าทางธุรกิจนั้นน่าจะลดลงประมาณร้อยละห้า
คือลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับจากปีก่อน สองพัน ล้านบาท
ก็จะเหลือเพียงพันล้านบาท จากการที่ผู้บริโภคนั้นใช้จ่าย
อย่างระมัดระวัง ประกอบกับปีนี้วันวาเลนไทน์
ตรงกับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับซึ่งกลุ่มคู่รัก
ก็มักจะไปเลือกทานอาหารร่วมกันมากกว่าการจัดส่งดอกไม้ด้วย
เรื่องของวันหยุดนี้ก็มีผลต่อพฤติกรรมของคู่รักนะครับ
ในขณะที่นางบุษบงมิ่งขวัญยืนผู้จัดการฝ่ายเครื่องสำอาง
ในปีนี้จะจัดแคมเปญพิเศษกระตุ้นแรงซื้อ
โดยให้โปรโมชั่นส่วนลดเครื่องสำอางบางรุ่นร้อยละ ห้าสิบ นะครับ
ลดราคาลงครึ่งหนึ่งเลย ซึ่งถือว่าเป็นส่วนลดสูงสุดครั้งแรก
แล้วก็หวังว่ายอดขายนั้นจะเพิ่มขึ้นได้ร้อยละห้าถึงร้อยละสิบนะครับ